รัวสุดน่ารักอบอุ่นครอบครัวของคุณบี้ทัศภาคกันบ้างดีกว่านะคะ
ตอนนี้คุณบี้เป็นคุณพ่อลูกสองแล้วนะคะ
เห็นเป็นคุณพ่อลูกสองแต่ว่าอายุเนี่ยยังไม่ถึงเลขสามนะคะ
เพราะว่าเพิ่งผ่านวันเกิดกันไปอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ

ใช่เจ้าตัวบอกว่าปีนี้ต้องใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากกว่าเดิม
เป็นเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปีหน้ามกราคมนี้นะคะ
จะต้องบินกลับไปทำงานที่จีนแล้วค่ะ
ซึ่งการไปครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องอยู่ไปยาวเป็นหนึ่งปีเลยทีเดียว
เพราะว่าในเรื่องของการเดินทางไปกลับอาจจะไม่ค่อยสะดวก
และที่ผ่านมาค่ะก็คุยกับภรรยาและเข้าใจกันดีค่ะ
แต่ก็ติดอยู่ที่น้องเป่าเป่าลูกสาวคนโตนี่แหละค่ะ
เพราะว่าติดคุณพ่อมากโทรตามทุกวันเลยล่ะค่ะ
เขาบอกว่าป๊าป๊าเนี่ยเพื่อนหนูเนี่ยมีนาฬิกาที่มันโทรหาป๊าได้เนี่ย
หนูอยากได้มากเลยเอออย่าพึ่งเลย
แม่แม่โทรหาป๊าสิโทรหาป๊าสิทำไมป๊ายังไม่กลับอะไรอย่างนี้
เขาติดเรามากและนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วง
พี่ปีหน้าผมต้องไปเมืองจีนแล้วแต่กิ๊บไม่ต้องหาพ่อใหม่นะผม
ไม่ได้หมายถึงว่ากิ๊บต้องหาพ่อใหม่ รอเล่น
เขาก็จะเหนื่อยขึ้นนะฮะนอกจากดูแลลูกเพราะทุกวันนี้ผมให้เขาดูแลลูกอย่างเดียว
แต่ว่าถ้าผมไปนู่นเขาก็ต้องทำงานหนักขึ้น
ชัดเจนนะไม่ต้องหาพ่อใหม่นะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าบี้พร้อมดูแลเต็มที่นะคะ
ส่วนที่เห็นข่าวว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยตอนนี้เข้าสู่วงการยาจีนเนาะ
เพราะว่ากุ๊บกิ๊บเองลงไว้ในอินสตราแกรมของเธอไปร้านยาจีนแนะนำสมุนไพรต่างๆนะฮะ
ก็บี้ออกแอบบอกมาว่านอกจากจะช่วยเรื่องโรคภูมิแพ้ที่เป็นมานานแล้วเนี่ย
ก็เลยขอใช้โอกาสนี้โดบไปในตัวด้วยเพราะทั้งคู่เนี่ยวางแพลนว่าขอลูกชายอีกสักหนึ่งคนเถอะ
ถ้ามีจังหวะที่เหมาะเจาะก็พร้อมจะปั๊มทายาททันทีค่ะ
เขาเป็นภูมิแพ้ อาการค่อนข้างที่จะหนักมากฮะ
เขาเป็นคนที่เวลาอากาศเปลี่ยนบวมปากบวมตาบวม หลอดลมบวมอย่างเงี้ย
มีสิทธิ์ถึงตายได้ก็กินเผื่อกินเผื่อไว้อนาคตก็ไม่รู้
ชายสักคนนึงดูแลสาวในบ้าน แทนคุณพ่อเผื่อคุณพ่อสักวันอาจจะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูแลแทนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากมีเนาะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้มีหรือเปล่า ก็ขอให้ได้ลูกชายสมใจนะคะ หวังว่านะก่อนจะมีข่าวดีก่อนไปเมืองจีนแล้วกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ